ย่านบางนาเมื่อวานพอเราได้ยินข่าวนี้ก็ตกใจเหมือนกันนะแล้วก็ตามข่าวมาตลอดสุดท้าย
ตอนที่นาทีที่กู้ภัยเนี่ยพยายามจะไปช่วยคนงานที่ลงไปลอกท่อหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเร่งช่วยเพราะว่าตอนนั้นมีคนอยู่ด้านในเนี่ย
ตรงท่อพักน้ำเนี่ยสี่คนนะแล้วคุณเห็นไหมปากท่อ
ความกว้างของปากท่อมันประมาณสามสิบนิ้วเอง
แต่ว่าลงไปข้างในอธิบายให้คุณผู้ชมฟังก่อน
เพราะว่าลงไปข้างในเนี่ยจริงมันจะเป็นพื้นที่กว้างนะ
ข้างล่างมันจะเป็นสี่เหลี่ยมสักสามคูณสี่เมตร
ความลึกตรงนั้นตรงท่อนี้ที่ลงไปประมาณสี่เมตรคุณผู้ชม
แล้วกู้ภัยต้องช่วยเอาสี่คนขึ้นมาจากท่อตรงนี้ก่อน
เขาเอาอุปกรณ์ระบายความร้อนเอาถังออกซิเจนลงไป
โรยตัวไปไปลำเลียงคนงานมาแล้วแต่ละคนเนี่ยใช้ เวลา เนี่ยเป็นยี่สิบนาทีเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้อย่าง นี้อย่าง
ทีนี้พอเอาขึ้นมาทุกคนหมดสติค่ะแหมเรื่องอากาศมันไม่ได้มีอยู่ข้างใต้อยู่แล้วอะ
แล้วก็ต้องปั๊มหัวใจช่วยชีวิตกันเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงเย็นค่ะ
เมื่อวานนี้ที่คอนโดใกล้กับวัดบางนาในแถวบางนา
ทีนี้ตอนที่เรารายงานข่าวตอนแรกก็กลายเป็นคนเจ็บนะ
ผู้บาดเจ็บทั้งสี่คนเลยนำตัวส่งโรงพยาบาล
มีนายดิเรกอินทรังศรีอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นหัวหน้าช่างประจำโครงการ
ฟักสวัสดิ์อายุ ยี่สิบหก ปี แล้วก็นายสารีมานอายุ สามสิบเจ็ด ปี เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย
ซึ่งจริงแล้วตอนแรกที่ลงไปเนี่ยนายช่างสองคนคือวราวุฒิกับทศพลเนี่ยลงไปก่อนนะ
แล้วรอปภรู้ว่าเอ้ามีช่างหมดสติอยู่ในนั้น ก็เลยลงตามไปด้วย ใช่
ใช่ค่ะทีนี้หัวหน้าช่างก็ตามลงไปไปช่วยอีก
ทีนี้คุณผู้ชมพอเราฟังข่าวนี้ตอนค่ำเมื่อวานก็มีรายงานมานะ
ว่านายทศพลกับนายวราวุฒิที่เป็นช่างลงไปซ่อมท่อข้างล่างเนี่ย
คนแรกเนี่ยเสียชีวิตแล้วอีกคนนึงใช่ไหมคุณน้ำแข็งฮะ
คุณดีเรกอินทรังศรีหัวหน้าช่าง คนนี้นี่แหละเสียชีวิตไปแล้วนะครับอืม
ที่ลงไปคนสุดท้าย อันนี้รายงานล่าสุดนะคะ
สรุปคือตอนนี้เนี่ยเสียชีวิตสามศพแล้วนะคะ ใช่ครับ
แล้วถามว่าอาการของรอปภเป็นยังไงนายสารีมาเนี่ย
ตอนนี้อาการก็ยังสาหัสอยู่นะคะ มาฟังทางตำรวจสนบางนาครับ
สอบสวนเบื้องต้นก็ทราบว่าวราวุฒิกับทศพล
ที่บอกว่าเป็นช่างประจำโครงการเนี่ยนะลงไปซ่อมเครื่องสูบน้ำ
ระหว่างนั้นเชื่อว่าอาจจะไม่ได้ตรวจเช็คระบบไฟฟ้า
ที่มันมีการจ่ายไฟอยู่คุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ

ไฟรั่วปุ๊บไฟก็ดูดช่างทั้งสองคน
กระทั่งรอปภก็คือนายสารีมาน

ก็เลยลงไปช่วยโดยไม่ได้คิดชีวิตเลย
แล้วก็ไม่ทันคิดด้วยว่ามีไฟรั่วอยู่
ทำให้รอปภสารีมานบาดเจ็บไปเป็นคนที่สาม
จากนั้นอย่างที่คุณน้ำแข็งบอกไป

เห็นคนงานประสบเหตุก็ลงไปช่วย

แล้วก็ล่าสุดก็คือเขาเสียชีวิตแล้ว

วันนี้ครับตำรวจสนบางนา

สำนักงานสิ่งแวดล้อมกรมควบคุมมลพิษ
ก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุจะไปหาสาเหตุ
ที่จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นบ่อบำบัดน้ำเสีย
ลักษณะคือสี่เหลี่ยมขนาดสามคูณสี่เมตรลึกมากกว่าสี่เมตรครับ ใช่ค่ะเนี่ยคุณผู้ชมลักษณะอย่างที่คุณผู้ชม
เห็นเนี่ยคือตรงตรงท่อข้างหน้าปากท่อมันก็กว้างสักประมาณสามสิบนิ้วไงแต่คือลงไปแล้วมันไม่ได้เป็นลักษณะท่อทรงกระบอก
อกไปนะเพราะว่าที่ก้นข้างใต้เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ประมาณสามคูณสี่เมตรแล้วมันก็ลึกสี่เมตรไงคะ
อันนี้เนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่กรมควบคุมมลพิษนะไปตรวจความเข้มข้นของก๊าซในท่อ
เขาต้องทำไงรู้ไหมหย่อนสายเซ็นเซอร์ของเครื่องแก๊ส
แล้วในบ่อมันมีน้ำสูงอยู่สักประมาณแปดสิบเซนเกือบเมตรอะค่ะ
แล้วเขาก็ตรวจวัดพวกค่าออกซิเจนไฮโดรเจนซันไฟล์ก๊าซมีเทน
เหล่านี้คือถ้ามันเป็นอันตรายร่างกายมันสูดเข้าไปมากมันมีผลต่อร่างกาย
หมดสติเสียชีวิตได้ แล้วคือพอตรวจวัดไปปรากฏว่าเครื่องมันดัง
มันดังออกมาแปลว่าอะไรแปลว่าความเข้มข้นของก๊าซด้านล่างมันมีผลมาก
ทำให้อันตรายถึงแก่ชีวิตได้เลยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมนิดนึงนะตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบกัน
ดูเรื่องความเข้มข้นของก๊าซต่างที่มันเป็นอันตรายใช่ไหม
เราต้องถามกู้ภัยกู้ภัยคนที่ไปช่วยเหลือสี่ชีวิตที่อยู่ข้างใต้อยู่ข้างในตรงนั้นน่ะ
เราไปคุยกับกู้ภัยคือนายนัทพัฒน์หยุ่นกิมเซ้งค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่ร่วมกับตันยูลงไปเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นี่
คนนี้คุณนัทพัฒน์บอกว่าตอนผมลงไปนะ
ข้างในข้างใต้มันดูอันตรายมันไม่สามารถลงไปได้ทันทีหรอก
แต่ว่าผมเห็นส่องไฟไปดูเนี่ยเห็นว่ามีคนลอยคออยู่ในน้ำก้นบ่อ
เพราะว่าเมื่อกี้ที่ดิฉันบอกว่าน้ำในบ่อมันสูงประมาณแปดสิบเซนใช่ไหม
ทีนี้ค่ะ ตัวคุณณัฐพัฒน์เองต้องไปสวมอุปกรณ์ safety มาก่อน
หลังจากนั้นก็ลงไปพอลงไปเราก็ถามนะคุณนัทพัฒน์แล้วมันเจอไฟรั่วไหม
คุณนัทพัฒน์บอกว่าเบื้องต้นที่ลงไปไม่เจอไฟฟ้ารั่วนะ
ก้นบ่อมีบันไดที่พาดไปถึงพื้นแล้วมันไม่มีอุปกรณ์ safety อื่นเลย
คือมีเครื่องอัดอากาศเปิดทำงานอยู่เหมือนกับว่าช่วยอัดอากาศเข้าไปข้างใน
แล้วรอปภตอนที่ไปเจอตอนนั้นยังมีสติอยู่นะ
แต่ถามว่ารอปภช่วยเหลือตัวเองได้ไหมตอนนั้นช่วยเหลือไม่ได้แล้ว
ช่างอีกสามคนสามคนเนี่ยมีคือตัวช่างเองสองหัวหน้าช่างอีกหนึ่ง
คนตอนนั้นจมน้ำคว่ำหน้าแล้วนะคะ
แล้วต้องรีบนำคนหมดสติขึ้นมานำตัวรอปภขึ้นมา
เดี๋ยวฟังเสียงของกู้ภัยที่ไปช่วยหน่อยละกันค่ะ
ก่อนลงไปเขาก็แจ้งว่าให้เช็คก่อนว่ามันมีไฟรั่วหรือเปล่า

ตอนนั้นที่เช็คเนี่ยมัน รั่วไหมตอนนั้นรั่วไหม

ก่อนลงไปนี่ก็ลำบากนิดนึงเพราะว่าช่องมันแคบนะครับ
แล้วก็ค่อยเอาเครื่องชายหย่อนตามลงไป
ลงไปถึงภาพที่เห็นก็คือมองไปที่มุมห้องด้านใน
เห็นน่าจะเป็นพี่รอปภครับที่ลอยคออยู่
คนหนึ่งที่เห็นว่ายังลอยคออยู่
นอกนั้นก็คือ อยู่ในน้ำนะครับคือหัวมิดน้ำไปแล้วทุกคน

ติก็คือมองตารู้เรื่องแต่ว่าคือช่วยตัวเองไม่ได้นะครับ
นี่ไงตอนที่กู้ภัยบอกว่ามองตารู้เรื่องอยู่มีสติอยู่
อันนี้หมายถึงรอปภนะแต่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ทีนี้วันนี้เราก็ถามทางพันตำรวจเอกมนเสกตระกูลพาณิชย์ผู้กำกับที่สนบางนาค่ะ
พูดถึงแนวทางการสอบสวนนะตอนนี้ยังไม่ได้ให้น้ำหนักไปที่เรื่องไฟช็อต
ยังไม่ได้ให้น้ำหนักไปที่เรื่องประเด็นใดประเด็นหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวต้องรอก่อนรอผลการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญ
ถึงจะสรุปได้ไงว่าสรุปแล้วเนี่ยสาเหตุมันมาจากอะไรกันแน่
แล้วอีกอย่างต้องสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย
ว่าใครเป็นคนสั่งการแต่ก็ทราบนะว่าหัวหน้างานเนี่ยก็ทำงานด้วย
เพราะเอาจริงทางนิติคอนโดก็บอกว่าตอนที่เกิดเหตุตอนนั้นน่ะ
คือพอแจ้งนายช่างให้ลงไปตรวจสอบดูก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้
แล้วทางนิติคอนโดก็บอกว่าก็ยังให้รอปภเอาลงไปช่วย
หัวหน้าช่างเองลงไปช่วยมันกลายมาเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ทีนี้ทางญาติของผู้ตายก็คือนายดิเรก
มีการมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณด้วยนะคะ
มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณคุยกับนายประสิทธิ์ค่ะ
นายประสิทธิ์เป็นลุงของนายดิเรกนายดิเรกคือหัวหน้าช่างนะคุณผู้ชม
ลุงบอกว่าจะรับศพหลานกลับไปบ้านที่น่าน
แล้วลุงเล่าให้ฟังว่าหลานเพิ่งจะมาทำงานได้สามเดือนเอง
หลังจากที่ไปทำเกษตรที่บ้านเจ็ดเดือน
ตอนนั้นมันมีช่วงโควิดไงคุณจำได้ไหม
โควิดก็กลับบ้านไปไปทำการเกษตร

มาได้งานที่บริษัทนี้เป็นหัวหน้าช่างประจำโครงการ
ทีนี้ทางบริษัทเองก็บอกนะคะว่าจะรับผิดชอบเต็มที่
แล้วลุงก็บอกด้วยบอกว่าหลานมีความรับผิดชอบสูงมากเลย
เอาเดี๋ยวฟังเสียงคุณลุงที่พูดถึงหลานหน่อยนะคะ เขาจบจบไฟฟ้ากำลัง ไฟฟ้ากำลัง แล้วก็กลับไปอยู่ที่บ้านก่อน ครับช่วงโควิดนะครับเราเอาเราเอากลับไปอยู่บ้าน ในช่วงสามเดือนที่ผ่านมานี่เขาก็ทำงานเคยมีปัญหาขัดข้องอะไรเกี่ยวกับงานบ้าง ไม่มีไม่มี ไม่มีปัญหาตกใจครับตกใจก็ ไม่ได้ทานข้าวเลยสักอย่าง
เตรียมรถกลับมามาเลยมาด้วยกันหกคน
โอ้โหเนี่ยค่ะแล้วลุงก็เล่าให้ฟังว่า
หลานชายหัวหน้าช่างเนี่ยนายดิเรกเนี่ยนะคะก็คือมีลูกมีลูกสองคน
แล้วหลานมีความรับผิดชอบสูงมากเลย
ไม่คิดนะว่าหลานจะจากไปด้วยวัยเท่านี้นะคะ
ก็กลายเป็นข่าวเศร้าที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชม
ไม่รู้ว่าคุณลุงจะบอกหลานยังไงเลยนะ
ว่าตัวคุณดิเรกเนี่ยจากไปแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องของรปภ.
ตอนนี้อาการล่าสุดตัวนายสาริมาวัยยี่สิบสามปี
คือตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลไทยนครินทร์นะคะ
ยังอยู่ในอาการหมดสติยังไม่สามารถพูดได้